โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝนตกหนักแบบนี้แล้วใช้รถใช้ถนนไม่เขาก็เรานะคะ
ก็ต้องระวังให้มากที่สุดเพราะว่าถนนเป็นที่ที่ใช้ร่วมกัน

โอ้ยกว่าจะหยุดตั้ง นานถลายไปเนี่ย ค่ะ
ใช่แล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซคันนั้นเป็นผู้หญิงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถลายไปไกลกับถนนเนี่ยกว่าสามเมตรคุณผู้ชม
รถตู้ทึบคันนี้ค่ะนะคะเสียหลัก
แล้วก็ขับมาชน รถมอเตอร์ไซค์ที่คุณเสาวภา
หรือคุณแก้มยุ้ยเนี่ยขี่มาตามท้องถนน
ก็ขับไปทำงานตามปกติค่ะฝนก็ตกนะคะถนนลื่น
ก็ขับช้าชิดซ้ายแล้วแต่กระบะตู้ทึบคันนี้ก็เสียหลัก
แล้วมาชนเธอร่างถลายไปกับถนนเกือบสามเมตรนะคะ
เหตุการณ์นี้โชคดีที่พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ช่วยไว้ได้ค่ะ
แต่คนขับรถกระบะคันนี้ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
รออยู่กับที่ค่ะเนี่ยค่ะโหคุณสาวภาหรือคุณแก้มยุ้ย
ได้รับบาดเจ็บนะคะขับมาดีดีคือบนท้องถนนมันก็มี
รถใช้ร่วมกันอยู่หลายคันนะคะพอคันหนึ่งเสียหลักมันก็กระทบกระทั่งคันอื่น
สุดท้ายแล้วก็มีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณแก้มยุ้ย ห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ
เนี่ยค่ะแต่ระมัดระวังเอาไว้ก่อนก็ดีที่สุดนี่ก็เป็นอุทาหรณ์ฝนตกถนนลื่น
กับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะคะ